My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับช

ต้อนรับเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ทำยังไงดี

อยู่แล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่แต่เราก็ต้อง

นี้ยคะ ที่รายการเราเราเป็นมีพลังพิเศษ

มีฮอร์โมนคล้ายฮอร์โมนเพศหญิงของเรา
หรือว่าฮอร์โมนเอสโตเจนสูง

บำรุงผิวพันธุ์ของเรานะ ให้แบบเปล่งปลั่งใช่ไหม
แล้วแถมตัวเนื้อมะพร้าวนะคะก็จะแบบเป็นไขมันที่ดี

ไปเจอเลยไหมในช่วงนี้ค่ะ เชฟกระทะหล่อ เฮ้ย ดี

เรายังคงอยู่กับเชฟคริสและเชฟกัน

ที่ import ความสามารถทางด้านอาหาร
นอกจากฝีมือการทำอาหารจะถูกใจสองสาวอ่อมไอซ์แล้ว

ก็ทำให้เหล่าแฟนรายการสาวๆปลื้มปริ่มอีกด้วย
ที่เรียกว่าแซ่บโดนใจถึงชาวอเมริกันและเอเชียนกันไปแล้ว
มาวันเนี้ยวัตถุดิบหลักก็คือมะพร้าว
ก็ต้องไปดูกันว่าสองหนุ่มของเรา
เขาจะเนรมิตเป็นเมนูอะไรออกมาบ้าง

มายินดีต้อนรับเชฟคริส
เชฟกันอีกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ไม่รู้ว่าแบบว่าคราวที่แล้วก็เป็นไก่อะไรใช่ไหม

แล้วปกติเชฟคริสเชฟกันทำอาหารประเภทแนวไหนนะ

วันนี้ แล้ววันนี้มันต้องมีจากมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยทำได้เหรอ?

มัฟฟินกล้วยมะพร้าวครับแล้วก็อีก

เก๋ๆครับ เอ้ย โอ๊ย

ฟินกล้วยมะพร้าวส้มเก๋ อ่าถือว่าเป็นเมนูเก๋ๆ เก๋
ในเมนูนี้เราจะเอาเนื้อมะพร้าวมาทำครับ
ส่วน เมนูในเบรกต่อไปเราจะทำเป็น ซอสคาราอืม ต้องเป็น
เมลโดยใช้น้ำโดยใช้น้ำ ใช้น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำตา
มะพร้าวด้วยครับ เฮ้ย คือมัฟฟินมัฟฟินแล้วราดซอสคาราเมลด้วยเหรอ นิดหน่อยครับ
มหวานฮะ ชอบ
มาเราเริ่มเลย ตอนแรกก่อนแล้วที่เราต้อง
เหรอเราเราต้องทำคนละถ้วยเหรอ นี่สรุปเราต้องแข่งกันใช่ไหม ใช่เราทำคนละถ้วย

อยู่แล้วล่ะ

ถ้วยกับหนึ่งส่วนสี่ถ้วย หนึ่งถ้วย พอกันนะ หนึ่งถ้วย ตวงกับหนึ่ง

ยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วก็ใส่ผงฟูหนึ่งช้อนชาครับ
ผงฟูหนึ่งช้อนชา
ต่อค่ะ อันนี้ผงฟู แล้วอะไรต่อคะ เกลือ แล้วก็

จริงแล้วอาหารพวกเบเกอรี่อะไรอย่างนี้

ครับผม ครึ่ง ครับผมประมาณนี้ ไม่เติม นิดนึง แล้วอืมแล้วก็
น้ำตาลสองส่วนสามถ้วยครับ คนคน ให้เข้ากัน อ่านี่ ครับผม
กันแล้วครับ ก็ใส่กล้วยเข้ากันแล้วไงต่อคะ หลังจากนั้นก็

มันจะไปช่วยลดกันจำนวนน้ำตาลที่ใส่เข้าไปครับ
ก็เป็นน้ำตาล ธรรมชาติด้วยแล้วก็อ๋อ
มีกลิ่นกล้วยแล้วก็พัฒนา
texture ของมันให้มันนุ่ม

อย่าคนจนแป้งมันผสมหมดนะครับ

การไม่พูดให้เร็วกว่านี้มันคนเข้ากันหมดแล้วเนี่ย

ไม่ไม่นุ่มไม่ร่วน อ่า ใช่ครับ ใส่กลิ่นวานิลา

กลิ่นวานิลลามันทำให้หอมขึ้นสำหรับขนมครับผม

แค่นี้พอมาช้อนหนึ่ง อ้าว

อุ้ยครึ่งๆไปเลยตัดไปเลย

ไม่เหมือนตั้งแต่บอกขอเพิ่มได้ไหมไม่เหมือน

ก็ใส่เนื้อมะพร้าวสดครึ่งหนึ่งแล้วก็แห้งครึ่งหนึ่งครับ

อะเข้ากันแล้ว อ่า

เพราะว่าถ้าใส่ถ้าใส่เต็มพิมพ์ใช่ครับ

ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับ

จริงๆควรต้องอุ่นเตาอบไว้ก่อนครับ

เพราะว่าแค่นี้ยังไม่จบ

มะพร้าวด้วยใช่ ไหม เขา ใส่เป็นทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำมะพร้าวครับ